สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้มีคำถามมา สี่ห้า ข้อ
ซึ่งเกี่ยวข้องกับพวกเราเรานี่แหละครับ
คำถามข้อที่หนึ่ง มีคนสงสัยว่า เรื่องนี้มันไปโยงไปเกี่ยวยังไง
ที่คนในแวดวงอุตสาหกรรมผลิตอาหารบอกว่า
ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็จะทำให้การนำเข้า สาลี
ข้าวสาลีถั่วเหลืองจากต่างประเทศมีปัญหา
แล้วจะกลายมาเป็นมีปัญหาว่าวัตถุดิบทางการเกษตรพวกนี้
จะมีปัญหาในเรื่องการผลิตอาหารสัตว์อาหารคนด้วยไม่ใช่อาหารสัตว์อย่างเดียว
เพราะว่าข้าวสาลีถั่วเหลืองที่นำเข้ามาเนี่ยมาทำขนมปงขนมปังใช่ทั้งนั้น
เรื่องนี้ตอบว่าอย่างนี้ครับ เพราะถั่วเหลืองก็ดี
ข้าวสาลีก็ดี ที่เป็นวัตถุดิบอื่นที่ปลูกจากประเทศที่
ก็แน่นอนว่า จะมีสารตกค้าง อยู่ในผลผลิต
เพราะมันมีสารปนเปื้อนสารเคมีอยู่
เรื่องนี้สภาหอการค้าเขาเลยเสนอทางออกว่า
จะขอให้ทางราชการที่เกี่ยวข้อง ช่วยผ่อนปลนเรื่องกำหนดค่าสารตกค้างของสารเคมีให้น้อยที่สุด

นี่ที่เขาตอบว่าทำไมถึงกระทบ
แต่ว่าให้ใช้อย่างมีการควบคุม
คำตอบ ถามคุณวิทูลเลี่ยนจำรูน

คุณวิทูลเนี่ยเป็นผู้อำนวยการ

มูลนิธิชีววิถี
คุณวิทูลตอบว่าคงเป็นเพราะว่าแรงกดดันจากสามกลุ่มคือ

จำได้ไหมตอนนั้นที่เขาส่งหนังสือ ให้ทางฝ่ายเราทบทวน
นักธุรกิจสหรัฐถือหุ้นใหญ่ โรงงานผลิตอยู่
เขาก็เดือดร้อน แล้วเขาก็ทำแบบนี้กับหลายประเทศ
กลุ่มบริษัทสารเคมีที่มีสาขาในประเทศไทย
ออกแรงกดดันต่อต้าน
แล้วก็ต่อต้านผ่านสมาคม ชาวไร่ชาวเกษตรที่ตั้งขึ้นมาใหม่
เขาก็พวกนี้ก็หนุนหลังอยู่

กลุ่มอุตสาหกรรมอาหารสัตว์
ที่เอามาเป็นผลิตอาหารสัตว์อาหารคนที่ผมบอกเมื่อกี้

เขาบอกว่าถ้าไปแบนไกรโฟเซตเนี่ย
โอ้ยเขาเอาตัวเลขมาจากไหนไม่รู้
บอกว่าจะเสียหายเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้าน

ถามว่าประชาชนอย่างเราเรา
เราจะลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิของเรา
ในเมื่อ ผลออกมาจากมติ ของคณะกรรมการวัตถุอันตราย
จะมติหรือแม่ติไม่รู้แต่ว่าผลออกมาอย่างนี้เนี่ย
ประชาชนอย่างเราเราจะปกป้องตัวเองยังไงได้มั่ง
ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธา
ท่านให้คำตอบอย่างนี้ครับท่านเป็นคณะ
อาจารย์คณะแพทย์ จุฬานะคนที่เห็นในจอเนี่ย
ท่านบอกว่า ประชาชน ชมรมต่างๆควรฟ้องดำเนินคดี
กับคณะกรรมการ วัตถุอันตรายเพื่อเรียกร้อง กรณีว่า
นี่เป็นการหลอกลวงประชาชน ในการประกาศผลมติ
ต่างจากมติเดิม เมื่อวันที่ยี่สิบสองตุลาคม
ตุลาคมเนี่ยแบนสามชนิด แล้วพอแล้วกำหนดไว้ด้วยว่า
ให้แบนตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวา พอมาถึงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา
ให้เลื่อนการแบนสองตัวออกไป อีกหกเดือน
แล้วก็อีกหนึ่งตัว พลิกมติคือไม่แบน
เขาบอกว่าเอาไปฟ้องได้ เพราะว่า
ผลกระทบมันเกิดความเสียหายต่อประชาชน
คำถามข้อที่สี่ ทีนี้เมื่อจะต้องใช้สารเคมี
เหล่านี้ต่อไปอีกห้าหกเดือน
ผู้บริโภคควรจะได้รับการคุ้มครองเรื่องสุขภาพอย่างไรบ้างเออ
อย่างเราเราเนี่ยควรจะได้รับการคุ้มครองสุขภาพอย่างไรบ้าง
อันนี้มีคำตอบมาจากคุณสารีอ๋องสมหวังครับ
คุณสาลีเป็นเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค

เมื่อเกษตรกรยังยืนยันที่จะใช้สารเคมี
มูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคต้องการเห็นความรับผิดชอบของเกษตรกร
โดยการประกาศหรือเขียนแจ้งให้ทราบว่า
ผลผลิต ตั้งแต่พืชผักผลไม้
แต่ละชนิดเนี่ยมีการใช้สารเคมียังไง
เออให้บอกไว้ด้วยเวลาคนไปซื้อก็ได้รู้
แล้วเรื่องนี้คุณสาลีบอกว่า
ล่าสุดเนี่ยได้ทดสอบ

พบว่ามีการใช้สารเคมีมากถึง สิบสาม ชนิดครับ
ในน้ำส้ม สามสิบ ตัวอย่าง
มีสารตกค้างมากถึงสิบแปดตัวอย่าง
หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากการสุ่มตรวจในตลาดนี่
ใครชอบดื่มน้ำส้มสดรู้ไว้ด้วยนะครับ
ดังนั้นกระทรวงเกษตร

เกษตรกรควรจะสร้างทางเลือกให้ผู้บริโภค
โดยให้ผักและผลไม้ให้ระบุแหล่งที่มา

เขียนติดไว้ให้ผู้บริโภคตัดสินใจว่า

จากนั้นจะสุ่มตรวจอย่างเข้มงวด
สิ่งเดียวที่จะกดดันรัฐบาลได้
ผู้บริโภคต้องออกมาเคลื่อนไหว
เรียกร้องให้มีการผลิตอาหารปลอดภัย
เพราะหลังจากมีการตรวจก็พบว่า

มีการใช้สารเคมีกันอย่างเข้มข้น
นอกจากนี้ไม่เห็นด้วย
ถ้าหากเลิกสารเคมีชนิดนี้แล้ว

แต่ว่าต้องการให้ใช้ทางเลือกอื่น
ที่สามารถทำเกษตรอินทรีย์ได้จริงในพื้นที่

ผู้บริโภคคนซื้อคนกินเขาจะได้รู้

ฉะนั้นเกษตรกรที่ผลิตแล้วใช้สารเคมีอยู่
ก็ต้องแจ้งเขียนให้ผู้บริโภคทราบ
ทีนี้ต่อเนื่องว่าว่าเรื่องการใช้

คำตอบจากคุณอานนท์ โลธนง
คุณอานนท์เนี่ยเขาเป็นรองประธานสภาการเกษตรครับ

ในแง่ของเกษตรกรเชื่อว่า
ส่วนใหญ่ยอมรับได้
ไม่กระทบกับการผลิตในภาคการเกษตรหรืออุตสาหกรรมการแปรรูป
สำหรับเกษตรอินทรีย์ที่ถูกหยิบยกมายังเป็นเหตุผลในการแบนสารเคมี
นั้นเรื่องนี้พูดกันมากว่ายี่สิบปี ถ้าทำได้ก็ดี แต่ภาครัฐควรทำให้
เห็นเป็นตัวอย่างดีกว่าการพูดแล้วไม่ทำ เหมือนการทำนโยบายเกษตรแปลง
ใหญ่วันนี้ยังไม่ประสบผลสำเร็จ ทั้งที่ทำง่ายกว่าเกษตรอินทรีย์
ถามว่าที่ผ่านมาหน่วยงานราชการที่เบิกงบประมาณไปทำโครงการเกษตรอินทรีย์
เคยนำตัวชี้วัดในการทำงานออกมาเปิดเผยหรือไม่ แล้วสินค้า เกษตรอินทรีย์
ที่ผลิตออกมาแล้วต้นทุนเป็นยังไง ตอบโจทย์ด้านการตลาดไหมมีปริมาณเพียงพอรองรับตลาดต่างประเทศจริงหรือไม่ การทำเรื่องนี้ไม่ควรเอาเกษตรกรมาเป็นหนูลองยา ที่สำคัญประเทศเพื่อนบ้านก็ยังใช้สารเคมีอาจจะมากกว่าไทยด้วยซ้ำ แต่เกษตรกรที่ไม่ใช้ที่ใช้ก็มีองค์ความรู้มีการควบคุมปริมาณที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้ผลิตผลกระทบ

ยืดออกไปอีก หกเจ็ด เดือน และจากการเลิกแบนไกลโฟเซตฉะนั้นคำถาม สี่ห้า ข้อจากประชาชนคนอย่างเราเราก็มีคำตอบแล้วที่สำคัญที่สุดคือคำตอบของคุณสาลีอองสมหวัง ถ้าคุณยืนยันจะใช้ต่อไป ข้างกล่องข้างซองข้างห่อ ข้างถุงพลาสติก จะต้องบอกด้วยว่า ผลิตออกมาเนี่ยปลูกกันออกมาเนี่ยใช้สารเคมีอะไรยังไงเออ
ประชาชนจะได้มีทางเลือกและนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับเกาะติดเรื่องนี้มาตลอดนะครับ
ก็ต้องรอติดตามกันเพราะสังคมจับตามองขอบคุณนะครับ